พามาดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่าที่เขาบอกกันว่าเป็นลูกชายแห่งชาติ
ลูกชายแห่งชาติเนี่ยต้องมีคุณสมบัตินะ
หล่อละมุนอบอุ่นและโอป้า
รอยยิ้มพิมพ์ใจโอ้โหโกยใจพี่ป้าน้าอากันไปหมดเลยจ้า
จะมีใครบ้างพาคุณผู้ชมมาดูคนแรกกันก่อนเลย
นี่หนุ่มหล่อของเราน้องอาชิอาชิรวัตร
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อฟุ๊กกับแม่โบ
อายุเขาเพิ่งจะครบยี่สิบปีหมาดเมื่อยี่สิบหกมีนาคมนี้เองค่ะ
แล้วบอกเลยว่าความหล่อของน้องอาชิเนี่ยนะ
ไม่อยากจะพูดเยอะ พอไม่ได้เป็นโควิดนะ
เพราะว่าอาชีพเขาหล่อแบบพิมพ์นิยมสูงขาว
แล้วมาดเขาดูแบบนิ่งเท่สไตล์พระเอกเกาหลีเกาใจ
งานดีจนสาวเห็นแล้วต้องเหลียวหลังกันเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องอาชิเขาจะมีหวานใจอย่างน้องมีย่า

แต่บอกเลยนะคะว่าความฮอตของน้องเนี่ย
ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว
ส่วนใครอยากจะเห็นน้องอาชิเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิง

เพราะพ่อปุ๊กเขาบอกว่าโอ้โหพี่มีคนติดต่อมาเยอะมาก
แต่อาชิเนี่ยไม่ยอมเล่นไม่ยอมรับงานอะไรเลย ค่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้อายุยี่สิบอยู่ยี่สิบเอ็ดเขาก็อาจจะรับงานก็ได้

ขยับมาที่น้องยอดยงสินอดิตวันเฉลิมลูกแม่ลำยอง
จากละครทองเนื้อก้าวกันบ้าง
ตอนนี้น้องยอดกลายเป็นนุ่มหล่อวัยยี่สิบเอ็ดปี
มีดีกรีเคยเป็นเด็กฝึกหัดของค่ายดังเกาหลีมาก่อน
อสได้ทำฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง
ด้วยการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวไปเลยจ้ะแม่
ปล่อยซิงเกิ้ลแรกในชีวิตนะคะพร้อมเปิดบริษัท
เดี๋ยวก่อนนะไม่ธรรมดานะเป็นทั้งศิลปินคนแรกแล้วก็เปิดบริษัทไปด้วย
แล้วบอกเลยนะคะน้องยอดเนี่ยคือผลผลิตของวงการบันเทิงตัวจริง
จากดาราเด็กเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ตอนนี้คุณผู้ชมยอดฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะจนเป็นศิลปินเต็มขั้น
ครบเครื่องทั้งเรื่องหน้าตาและก็ความสามารถแผงอกขาวมากด้วย จริง
คุณผู้ชมโดยตอนนี้น้องยอดค่ะขอมุ่งมั่นนะปั้นแล้วก็สานฝันนะเส้นทางดนตรีของตัวเองก่อนละกัน
ส่วนงานแสดงค่ะหากมีโอกาสก็จะกลับมารับอีกครั้งแน่นอน
ตอนนี้น้องขอร้องเพลงก่อน ใช่
ดูแม่ลำยองเขายังไปยินดีกับลูกชายเขาอยู่เลยนะโตเป็นนุ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปิดท้ายที่ลูกไม้หล่นใต้ต้นค่ะ น้องทิกเกอร์อาชิระลูกชายวัย สิบแปด ปีค่ะ ของพ่อแมวจีรศักดิ์แล้วก็แม่นิโคนี่
บ่มเพาะความเป็นศิลปินจนได้เฉิดฉายกลายเป็นนักร้องน้องใหม่ของค่ายแกรมมี่เต็มตัวค่ะ
น้องทิกเกอร์เนี่ยผ่านผลงานมาทั้งงานหนังงานละคร ก่อนมาดีดกีตาร์จับไมค์ร้องเพลงตามรอยคุณพ่อคุณแม่นะคะ
โดยใช้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองค่ะ เป็นเด็กฝึกหัดในค่ายกว่า สาม ปี ไม่มีเส้นสายนะจ๊ะ ฝึกหัดเหนื่อยมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วด้วยความสุภาพอ่อนน้อมนะคะเป็นนุ่มน้อยยิ้มเก่ง
เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูทิกเกอร์ค่ะ
เลยให้ฉายาว่าเป็นลูกชายแห่งชาติคนล่าสุดค่ะ

โอ้โหพี่ผมเขินมากจริงนะคะ

แล้วก็หวังว่าพี่ป้านาอาทุกคน
ให้ความรักความเมตตากับศิลปินใหม่คนนี้นาน

มีคนบอกว่าหนูเป็นลูกชายแห่งชาติรู้สึกไงบ้าง

เขินไปเลยครับ ครับผมเอ่อขอบคุณครับ
การที่ทุกคนเห็นว่าผม I don't know.

ไม่เคยแล้วครับ คูแล้วครับคูแล้วครับ น่ารักสดใสเสมอ
ใช่ด้วยความที่น้องแบบว่าเรียนภาษาอังกฤษไงคะ

ก็อาจจะแบบว่าพูดไทยไม่คล่องแต่น้องก็พยายามมาก

โอ้หลายคนโดนรอยยิ้มพิมพ์ใจ